ผมบอกเลยนะถ้าอยากให้เด็กๆทำอะไรนะ นะครับ ค่ะ
ไปให้พี่สองคนนี้เขาทำก่อน

ไม่ยอมร้องไห้จ้าเลย ค่ะ

มาล้าง จมูก กัน เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ส่ง ยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย ส่งคน หนุ่ม bad boy bad พรุ่งนี้เขาอาจจะ ส่ง ง่ายๆเลยboy ส่งยัง bad
โอ้โห คุณผู้ชม ครับ พอ Paper Planes เขาเขาล้างจมูกโชว์เท่านั้นแหละ ว่ายวัยรุ่น ล้างจมูก กั น
เป็นไงเด็ก คราวนี้เรื่องการล้างจมูกนะแม่แม่ เอา
ใส่ลิ้นมาเลย มา หนูจะ ล้างหนูจะล้างโอ้ โหก่อนหน้านี้มัดกันเกือบตาย พ่อมัดมาล้าง แบบพี่ฮายพี่ เซนหน่อย เออโหย แม่พูด
โอ้ย พอจะ
คุณทั้งสองเอ้ยขอบขอบคุณที่เกิดมาให้พ่อให้แม่ยุคนี้ จริง
แม่บางคนบอกลูกเป็นหวัดไม่รู้จะทำยังไงคืออย่างนี้นะฮะ
คือเด็กเนี่ยครับเขาสั่งเองไม่ได้ไงดอม
สั่งเองไม่ได้อะไรนะแล้วก็ขากเสลดเองไม่ได้

มูกพวกนี้มันก็จะอยู่ในปากในลำคอ

หมอบอกว่าจะต้องล้างจมูกแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเลยอะ

คุณพ่อคุณแม่บางคนเอาปากดูดนะ
เอาปากดูดจมูกลูกแล้วจริง

อันนี้พูดกันจริงบ้านไหนเคยทำมั่ง

ขออาบน้ำให้ดูหน่อยนะฮะ
อาบน้ำโรงเรียนตอนเช้ายากเหลือเกิน

ใครอยากให้ลูกทำอะไรบอกว่าตอนนี้ต้องขอ

มีคุณแม่มาบอกว่าสอนกินนมก่อนนอน
แปลงฟันอาบน้ำกินข้าวกินยาพ่นจมูก

คนไปตอบว่าเออเอาลูกไปให้พี่ฮายพี่เซนเลี้ยงเถอะอ่า